ค่ะขวัญแล้วก็เชอรี่นะคะอัปเดตข่าวบันเทิงกันหน่อยจ้า
ข่าวแรกวันนี้เป็นข่าวของสาวสวยที่หน้าละไม้คล้ายดิฉันมากเลย

ถ้าคุณผู้ชมเขียนก็ส่งนะข้อความเข้ามาเลย
คุณศรีริต้าเจนเซ่นจะบอกเลยว่าสวยราวกับเจ้าหญิงนะคะ
หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปซะหมดเลยนะคะ
รวมไปถึงธุรกิจใหม่ที่กำลังจะทำด้วย

เห็นว่าไปโชว์ความหวานกันอยู่นะ
ไปทริปต่างประเทศเยอะ ทริปต่างประเทศกับคุณกรนรงเดชนะคะนี่แหละค่ะ
ที่สวิสเตอร์แลนด์นั่นเองนะคะแต่ว่าไม่รู้ทำไมทำไมนะคุณ

ค่ะคุณ หรือเพราะว่ากลัวจะเรื่องดรามงดราม่านะคะ
เจ้าตัวก็มาให้คำตอบแบบเขินด้วยว่า

พวกเข้าใจทุกคนแล้วก็อย่าแซวเยอะนะ

เนี่ยริต้าบอกว่าไปถามฝ่ายชายดีกว่าว่าจริงไม่จริงค่ะ

ดีค่ะ ข่าวดีค่ะพี่ลิต้า
อันนี้ก็ต้องไปถามฝ่ายชายค่ะก็ค่ะ

เดี๋ยวพูดอะไรไปแล้วแบบเดี๋ยว
ไม่กล้าโพสต์รูปเลยค่ะ

ด้วยความที่อันนี้เราไปกันหลายคนนะคะ

ริต้าบอกเลยว่าริต้าริต้า happy ค่ะ happy มาก
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนอยากจะรู้ความเคลื่อนไหวความอัปเดตแหละ
ในเรื่องกรณีความขัดแย้งของครอบครัวนรงเดชนะคะ
ริต้าก็ยืนยันชัดเจนไม่อยากตอบเรื่องนี้นะคะ
ให้เป็นเรื่องของครอบครัวฝ่ายชายเขาแก้ไขปัญหากันไปจะดีกว่าค่ะ
อันนี้ถ้าขอไม่พูดดีกว่าค่ะมันเป็นเรื่องของเขาค่ะ
ระหว่างเรากับเขาก็แทบจะไม่พูดอยู่แล้ว
ถ้าถามยิ่งมีบุคคลที่สามนี้ถ้าขอไม่พูดเลยดีกว่า

นางเอกที่แท้ทรูนะคะเราต้องไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่น
ค่ะคุณเออใช่ค่ะแต่ว่าไม่เป็นไร
หน้าที่ยุ่งเรื่องของคนอื่นปล่อยมาให้เราเองเดี๋ยวเรายุ่งเอง